ซึ่งงานนี้ก็มีประชาชนมีชาวบ้าน
มาออกร้านขายของต่างและทางราชการ
นี่ก็มีการจัดแสดงแสงสีเสียง

นอกจากนี้มีพิพิธภัณฑ์ค่ะจัดแสดงของเก่านะคะ
ว่าจะยังไม่ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ชม

แต่ว่ามีประชาชนจำนวนมาก

ไปติดตามและพาคุณผู้ชมไปเที่ยว

ย่านเมืองเก่าสงขลาตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองสงขลา
แม้จะผ่านไปหลายปีสถานที่แห่งนี้
ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้

และยังมีอาคารตึกแถวแบบจีนโบราณ
ปะปนกันทั้งสองฝากฝั่งถนน
บ้านนครในที่ยังไม่เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการ

เข้าชมแต่ละวันอย่างไม่ขาดสาย
ภายในพิพิธภัณฑ์มีสิ่งของเครื่องใช้โบราณ

โดยเฉพาะเตียงนอนที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
เรียงรายอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีตำหนิ
แสดงออกถึงการดูแลรักษาที่ดีของเจ้าของ
ของเก่าซึ่ง อยู่ในภาคใต้และจังหวัดสงขลา
ซึ่งผมสะสมไว้ยาวนาน
แล้วก็อยากจะแสดงให้คนในสงขลา
และคนทั่วไปได้รับรู้ว่า
ตำนานที่เมืองสงขลามันเคยยิ่งใหญ่
มันเคยค้าขายกับเมืองจีน
เมื่อพันปีก่อนเราเก็บหลักฐานไว้
ผมก็มีความภูมิใจนะของสะสม

เมื่อก่อนในบ้านแถวนี้ไม่มีใคร

ที่นี่คือตำนานที่ยิ่งใหญ่ สักวันหนึ่งมันคงกลับมานะ
และวันนี้เราก็ดีใจมากนะ
ที่ถนนนครนอกมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์
พลเอกเปรมตินสุรานนท์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้มีการจัดงานสงขลาเมืองเก่า
โดยถนนที่มีรถสัญจรไปมาช่วงกลางวัน
กลับมีร้านค้ามาแทนที่ทั้งสองฝากฝั่ง
มีทั้งของขาวของหวานให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเลือกซื้อ
โดยเฉพาะขนมโคเป็นขนมพื้นบ้านของชาวปากใต้
คล้ายขนมต้มขาวของคนภาคกลาง
เป็นขนมโบราณที่ยังสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
โดยทำจากแป้งข้าวเหนียวใส่ไส้ด้วยน้ำตาล

คลุกเคล้าด้วยมะพร้าวพร้อมใส่กล่องวางจำหน่ายค่ะ
อกจากนี้ยังมีขนมจากและขนมพื้นบ้าน
รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้อีกหลากหลายอย่าง
ที่วางขายเรียงรายบนถนนเส้นนี้
การจัดงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน

แล้วขณะเดียวกันคนสงขลาหรือหน่วยราชการ

เริ่มเห็นความสำคัญของการพัฒนาสงขลาเมืองเก่า
ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์

และเป็นเมืองมรดกของชาตินะครับ

ก็เอาใจประชาชนทุกเพศทุกวัย

จากสแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุข

ไม่คงสภาพแบบเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ตึกเก่าที่ยังคงสภาพอยู่อย่างหนาแน่นเหล่านี้
ก็เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความรุ่งเรืองในอดีต
โดยหลายหน่วยงานได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานนี้ขึ้น

และผู้มาเยือนก็ได้ซึมซับบรรยากาศ